คราวนี้พาคุณสืบ สกุลไปกินทุเรียนต่อเลย ดีไหมคะครับอะฮะ
จะพาไปดูทุเรียนค่ะคือปกติคุณชอบกินแบบไหน?

แข็งหน่อยบางคนบอกว่าชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน
เหมือนกับคนคนนี้ค่ะเขาไปซื้อเขาก็อยากได้แบบกรอบนอกนุ่มใน
คนขายเนี่ยการันตีเลยอันนี้กรอบนอกนุ่มในชัวร์
แต่สุดท้ายพอเขาเอากลับมาที่บ้าน
สภาพมันเป็นยังไงดูกันค่ะ ครับ

เนี่ยเขาซื้อทุเรียนแบบแกะใส่ถาดมาราคา ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
แล้วดูสิมีข้อความการันตีจากแม่ค้าเลย

แต่สุดท้ายเอามาทุบแบบแรง
ทุบแล้วทุบอีกจนโต๊ะสั่นเนี่ย

ส่วนในโลกออนไลน์เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นความคิดเห็นแล้ว
ส่วนใหญ่เขาก็ออกแนวแบบขำออกแบบแซว
คือเขาบอกว่าไงรู้ไหมต้องรออีกหน่อย

ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทุเรียนสุกนะ
แล้ว เออแล้วบางส่วนก็บอกว่าข้างในอาจจะนุ่มนะ
เหมือนที่แม่ค้าการันตีก็ได้

ถ้าข้างในจะนุ่มเนี่ยแล้วจะกัดกันเข้าไปถึงชั้นในได้ยังไงนะ